สรุปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุโจมตีนะคะ
ก็มี สิบสอง ศพนะคะ แล้วก็บาดเจ็บ
ตอนนี้ยืนยันยอดเป็น เก้า คน
ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเอ็ด คน
และขอกลับไทย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน
ยืนยันไม่กลับไทย ยี่สิบสาม คนด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยได้รับรายงานจากทางการอิสราเอล
ว่าได้เข้าช่วยเหลือคนไทยจำนวนหนึ่งให้อบพยพออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศประสานกับหน่วยงานต่าง
เพื่อจัดหาเที่ยวบินพาณิชย์ในการนำคนไทยออกจากพื้นที่นะคะ
กลุ่มแรกนะคะที่จะพาออกมาประมาณสิบห้าคน
จะออกเดินทางจากอิสราเอลในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
และถึงไทย สิบสอง ตุลาคม ด้วยเที่ยวบินพาณิชย์ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทางการอิสราเอลยังไม่อนุญาตให้เครื่องบินทหารเข้าประเทศนะคะ
ส่วนตัวประกันคนไทย สิบเอ็ด คนค่ะ กระทรวงการต่างประเทศได้พยายามติดต่อประสานกับทูตในแต่ละประเทศ
ที่มีความสัมพันธ์กับประเทศที่จับตัวประกันไป เพื่อแจ้งความกังวลของไทยให้ปล่อยตัวคนไทยที่ถูกจับค่ะ
แล้วก็เรื่องการนำศพผู้เสียชีวิตกลับมาที่ไทยตามที่ญาติของผู้เสียชีวิตร้องขอนั้น
ตอนนี้ต้องรอทางการอิสราเอลในการเคลียร์พื้นที่นะคะเนื่องจากในพื้นที่ยังมีความตึงเครียดอยู่นะคะ
ส่วนการอบพยพคนนะคะกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าการย้ายคนนั้นจะต้องขออนุญาตจากทางการอิสราเอลนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็พยายามดำเนินการทุกวิถีทางให้คนไทยได้กลับกันทุกคนนะคะ
อย่างที่แจ้งนะคะมีคนไทยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตัวประกันทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะคะ
ทางกระทรวงการต่างประเทศได้บอกว่าก็พยายามติดต่อประสานทูตล่ะค่ะ
ในแต่ละประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศที่จับตัวประกันไป
เพื่อเราก็จะได้มีการแจ้งความกังวล
แล้วก็ประสานงานในการขอให้ปล่อยตัวคนไทยนะคะ
ทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันนะคะ
ครับคือสามหมื่นเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่มีคนไทยไปทำงานในประเทศอิสราเอลนะ
แต่ว่าจำนวน ห้าพัน เนี่ยนะคุณผู้ชมคือคนที่อยู่บริเวณจุดที่
ใกล้กับฉนวนกาซ่านะฮะซึ่งเป็นจุดที่ทางกลุ่มฮามาสนั้น
มีการบุกโจมตีเข้า มานะครับ อืมค่ะ
ก็ถามว่าทำไมต้องจับตัวประกันไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคำตอบด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้มีนักวิเคราะห์มาพูดคุยนะคะเราไปฟังเสียงของความพยายาม
ในการช่วยเหลือตัวประกันในส่วนของรัฐบาลไทยกันหน่อยค่ะ

กลุ่มแรกที่เราจะพาออกมาเนี่ยนะครับจะเป็นผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ ออกมาจากพื้นที่เสี่ยงเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคาดการณ์ว่าเราจะสามารถพาคนไทยกลับมา
ได้ในวันที่ออกเดินทางจากอิสราเอลในวันที่ สิบเอ็ด
จะกลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ สิบสอง
นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า คนจะเป็นจะเป็นจะเป็นส่วนแรกนะครับ

กระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
เรา ประสานงานกับ สถานทูตไทย
ในแต่ละประเทศที่มีความสัมพันธ์
กับทางประเทศที่มีจับตัวประกันเราไป
เราเราพยายามจะติดต่อ
เพื่อจะให้สนับสนุนให้มีการปล่อยตัว

ทูตกัวลาลัมเปอร์ได้พบกับท่านทูตปาเลสไตน์
และได้แจ้งความกังวลของไทย

เพื่อให้การปล่อยตัวพี่น้องประชาชน

แล้วก็ในส่วนของนักเรียนไทย แปดสิบ คน
ทางท่านทูตยืนยันว่าปลอดภัยทุกคนนะครับ
มีสัญญาณบวกในเรื่องของการประสาน
ไปสถานทูตประเทศต่างๆไหมคะ
ที่ไปเจรจากับปาเลสไตน์อะค่ะ

แล้วก็อีกประเทศหนึ่งไม่แน่ใจ
ทั้งสี่ประเทศเราเราเราเราได้ประสานงานไป
และท่านทูตทุกประเทศเห็นใจเราหมดครับ
ที่อยากจะให้ช่วยประสานในการปล่อยตัวประกันออกมา
เรื่องที่ว่าทำไมคนไทยถึงถูกจับไปเป็นตัวประกัน
วันนี้ก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนธอารี
อาจารย์จากรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ก็บอกว่าคือคนไทยถูกลุกหลง
เพราะว่าไปทำงานในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง

ก็มีความพยายามในการช่วยเหลืออยู่ในตอนนี้ค่ะ

คือจำนวนตัวเลขคนที่ไปอยู่ในบริเวณดังกล่าว
จากแรงงานที่ไปทำงานที่อิสราเอลทั้งหมดเนี่ยนะครับ

ถ้าดูจากตัวเลขของทางกระทรวงการต่างประเทศ